ดวงกันจักน้อยแน่นะคะพศนี้ต้องยกให้วงหมอลำเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบรกที่แล้วบ้านแพงไปหน่อย
ฉันรู้เธอจะขำฉันทำไมฉันพูดถูกแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นอีกหนึ่งวงที่กระแสมาแรงสุดเลย
พร้อมกับทีมงานทำอะไรก็ปังฉุดไม่อยู่จริงพศนี้
อย่างล่าสุดค่ะเพิ่งจะเปิดฤดูการแสดงใหม่ไป

บอกเลยว่าฤดูการนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการมาก
คุณผู้ชมดูตามหน้าเวทีเลยนะ
มีศิลปินมีนักร้องมีแดนเซอร์มาเสริมทับความปังค่ะ
ก็คือจะบอกว่าฤดูการนี้ค่ะไม่อยากให้แฟนหมอลำเนี่ยพลาดการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพราะว่าสนุกมันทุกโชว์จริง

คุณดูน้องอุ๋งอิ๋งสิมันแบบว่าออร่าเริ่มจับ

งานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการรวมกลุ่มแฟนคลับพ่อแม่ เอฟ ซี ให้มาร่วมงาน
แต่ว่าตอนนี้ขอเคลียร์เรื่องคิวงานก่อนละกัน
เพราะว่าวงใหญ่เนี่ยมีงานแสดงแทบทุกวันเลยจ้ะ
ถือว่ากราบขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
ที่มอบให้เรา
สุดยอดครับกำลังใจล้นหลามครับ
หลังจากที่เราซ้อม มาเกือบสองเดือนครับ

แต่วันนั้นเราหายเหนื่อย
เราได้พลังจาก เอฟ ซี จากแฟนๆของสาวน้อยเพชรแพงแหละครับ

ผมว่าจะจัดตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วนะ

แฟนจากพ่อพ่อแม่แม่ นะครับ
ก็เป็นการรวมกลุ่ม
อยากจะมีตรงนี้เดี๋ยวต้องมีแน่นอนครับ

แต่ถ้าเร็วนี้มันก็เรามีงานที่วงอยู่ทุกวัน
หรือปิดฤดูกาลนะครับเดี๋ยวเราจะแพลนไว้เลย โอ้ยเขาเปิดวงกันแล้วนะ คะ แต่ว่ายังไงก็แฟนๆคลับนะคะ ก็ต้องรอนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขารัก ค่ะ